หนึ่งวันนะครับที่เราตื่นกันขึ้นมาหรือว่าใครที่
อาจจะยังไม่ได้นอนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามีความสุขกับการเชียร์กีฬาตั้งแต่
ในช่วงประมาณสักสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับ
ก็กระจายกันไปแข่งขันตามที่ต่างก็เป็นกีฬาประเภททีมนะครับ
ฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีไปชิงแชมป์เอเชียที่ วูสเบกิสถานนะครับ
ก็เล่นแล้วก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็มีลุ้นในการที่จะเข้ารอบในเกมสุดท้ายด้วย
ส่วนทางฝั่งของวอเล็กบอลหญิงก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับก็เป็นเกมประวัติศาสตร์เหมือนกัน
ประตูขึ้นนำลูกนี้จากสุพนัทเหมือนตาครับ หนึ่งศูนย์ นาที ยี่สิบสาม ยิงฉลับแล้วก็เปลี่ยนทางนิดนึงนะครับ
เป็นจุดเปลี่ยนที่พวกเราต้องต้องการที่จะเชียร์ฟุตบอลที่สนุกก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไหลมาครับ
ลูกสองจากชันนรงพรมศรีแก้วนาทีหกสิบเก้า
จากนั้นแทงตรงนี้สัมผัสแรกของสุพนัท
เข้าไปเลือกมุมยิงเลยครับ

เบนเดวิสจ่ายให้กับสุพนัทนะครับ

ตรงนี้เนี่ยทำให้ได้สามคะแนนนะครับ
จริงไทยต้องการลูกที่สี่ด้วยซ้ำไปนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ ไม่สามารถจะยิงเพิ่มได้
สุพนัทเนี่ยยิงไปสองประตูในเกมนี้นะครับ
ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าดีใจมากครับที่ทำประตูไว้ต่อเนื่อง
แต่ว่าสิ่งสำคัญโดยการพาทีมคว้าชัยชนะได้

เพื่อผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมตามเป้าหมายที่วางเอาไว้

ทีมไทยจะพบกับเกาหลีใต้วันที่แปดมิถุนายน
ในเวลาสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ส่วนในคู่หนึ่งทีมชาติเวียดนามก็อยู่ในเส้นทาง
การลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป
หลังจากเมื่อวานเตะก่อนไทยนะครับ
ก็ถูกเกาหลีใต้ขึ้นนำไปก่อนจังหวะนี้
จากทางโชยังบุ๊กนาทีหกสิบ
แต่มีจุดเปลี่ยนเพราะว่าเกาหลีใต้ไปโดนใบแดงนะครับ

ข้ามมายิงซัดลูกนี้โอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ
และเกือบจะได้ สองหนึ่ง ด้วยนะครับเอาจริงๆ
หลังจากที่พวกเขาตีเสมอได้เนี่ยเวลายังพอมีด้วย

ก็เป็นเกมที่ทำให้โหไทยนี่ก็

ของกลุ่มสี่ อันดับหนึ่งกับสองนะครับ
แต้มเท่ากันคือไทยกับทางเกาหลีนะครับ
ก็สรุปแล้วในตอนนี้เราก็ยิง ห้า เสีย

เวียดนามนะครับสองแต้ม

ส่วนมาเลเซียเนี่ยตอนนี้ตกรอบไปแล้วนะครับ
ลุ้นสามทีมไทยเกาหลีใต้แล้วก็เวียดนาม

ไทยขอแค่เสมอเกาหลีจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายทันทีนะครับ
ซึ่งไทยเกาหลีเนี่ยก็เตะก่อนนะครับ
ส่วนคู่ของเวียดนามมาเลเนี่ยเตะทีหลังครับ

การซ้อมก็เรียกผู้เล่นมีการประชุมทีม
เพื่อทำความเข้าใจในการฝึกซ้อมก่อนเข้าฟิตเน็ต
แล้วก็เดินทางไปซ้อมนะครับ
ที่สนามก็เน้นการเข้าทำและการป้องกันเกมลุกของคู่แข่ง
เพื่อให้นักเตะอยู่ในสภาพพร้อมที่สุดก่อนเกมแรกที่จะเริ่มขึ้น
ช่วงปลายปีก็มีเวลาเตรียมทีมค่อนข้างจะน้อย
กว่าจะได้นักเตะมารวมตัวกันแบบเต็มทีมนะครับ
ยาวถึงโทรเมนต์นี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันในเรื่องของการรวมตัวนักเตะ
ก็บอกว่าจำเป็นแหละครับที่จะต้องผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้
ก็หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้คงจะมีการพูดคุยกับทางสมาคมและก็สโมสรรวมถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ถึงเรื่องของการเตรียมทีมให้ดีกว่านี้
เพราะว่าไม่มีโค้ชคนไหนนะครับสามารถทำผลงานได้ดีไปตลอด

โปรแกรมการแข่งขันในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกของทีมชาติไทยชุดใหญ่
ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดทั้งสามนัดนะครับ
วันที่ แปด มิถุนายนเจอกับมาลดีฟครับเกมแรกเลยก็หนึ่งทุ่มนะครับ
รายงานที่สองเนี่ยสิบเอ็ดมิถุนายนหนึ่งทุ่มเหมือนกันเจอศรีลังกา
ทั้งสองเกมจะเข้าสัญญาณก่อนนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็ สิบสี่ มิถุนายนนัดสุดท้ายเจอกับอุซเบกิสถานครับ
ในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งจะเริ่มแข่งขันแต่เข้าสัญญาณก่อนสิบห้านาทีเหมือนกัน
ในช่วงเวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับ